มาดูเรื่องของพักเล็กในพักร่วมรัฐบาลนะครับ
วันพรุ่งนี้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล ยืนยันว่าจะประกาศถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล

ขณะที่ท่าทีของพักเล็กอื่นนั้นดูเหมือนว่าจะอยู่กับรัฐบาลต่อไปนะครับ
หลังจากมีการพูดคุยเรื่องตำแหน่งทางการเมืองต่างกับพรรคแกนนำอย่างพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้ว
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
มันสายไปแล้วคงไม่สามารถร่วมรัฐบาลได้อีกต่อไป
เป็นคำยืนยันจากปากของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยที่ระบุว่า
แม้นายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะส่งคนสนิทโทรศัพท์มาพูดคุย
พร้อมมอบตำแหน่งทางการเมืองให้กับคนสนิท

ระบุส่วนตัวยังศรัทธาและเคารพบุคคลทั้งสอง
แต่ทุกอย่างไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้
จากนี้จะขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระและเตรียมนำคณะกรรมการบริหารพรรคไทยศรีวิไล
แถลงข่าวถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้
ส่วนอีกเก้าพรรคเล็กจะร่วมกันแถลงจุดยืนสนับสนุนรัฐบาลในช่วงเวลาไล่เรียก
กันหลังแก่นำพักพลังประชารัฐ
รับปากจะจัดสรรตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการ
และข้าราชการการเมืองให้กับสมาชิกพักเล็กอย่างเท่าเทียม
ล่าสุดนายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อ
และหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปไตยใหม่ที่เคยประกาศจะถอนตัวก่อนหน้านี้
มั่นใจสิบพักเล็กยังเป็นปึกแผ่นหากจะไปต้องไปด้วยกัน
เมื่อสิบพักเล็กเคยเป็นเสียงตั้งต้น
หากจะตั้งต้นใหม่บ้านเมืองจะยิ่งเดือดร้อน
ขณะที่การประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐวันนี้
มีแก่นนำพักเข้าร่วมหารืออย่างพร้อมเพลียง
ถึงปัญหาพักเล็กต่อลองตำแหน่งทางการเมือง
ภายหลังการประชุมนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก

ผู้ทำหน้าที่ประสานงานพักเล็กมาโดยตลอดบอกว่า

ที่เตรียมแถลงข่าวถอนตัววันพรุ่งนี้

เมื่อยืนยันจะเลือกฝ่ายประชาชน
ก็พร้อมที่จะเคารพการตัดสินใจ

นายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้คำตอบว่า

กรณีนำคอรมอกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน

เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ยื่นร้องเรียนต่อปปชอีกหนึ่งช่องทางวันพรุ่งนี้
เพื่อขอส่งเรื่องให้สารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
สมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
จะเดินทางไปร้องต่อสำนักงานอายการสูงสุด
เพื่อส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล

ประธานสภาผู้แทนราชดรของในชวนหลีกภัย
ไม่ทำตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูล

ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ในที่ประชุมสภาผู้แทนราชดรก่อน
แต่กลับรวบรัดขั้นตอนไปเสนอชื่อ
และให้ความเห็นในที่ประชุมรัฐสภา
เชื่อกรณีดังกล่าวหากมีความผิดจริง
ก็จะส่งผลให้การให้ความเห็นชอบ
ผลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี

ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
ต้องติดตามการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองส่วนที่เหลือโดยเฉพาะการแต่งตั้งบุตรชาย
พาณิชย์ในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน